ผลการหยั่งเสียงเพื่อหาตัวแทนของสองพักใหญ่
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐในสี่รัฐนะครับ
ล่าสุดครับนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นสามารถกวาดชนะได้ไปเพิ่มสองรัฐนะครับ
ส่วนนางฮิลลารีคลินตันและก็นายเบอร์นีแซนเดรสนั้นสามารถกวาดไปได้เพิ่มคนละหนึ่งรัฐครับ
ผลการนับคะแนนเลือกตั้งขั้นต้นในสหรัฐอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
เปิดเผยให้เห็นว่านางฮิลลารีคลินตันอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ
สามารถคว้าชัยชนะจากการเลือกตั้งขั้นต้นแบบไพรมารีที่รัฐมิสซิสซิปปีได้เป็นผลสำเร็จนะครับ
ส่งผลให้สถิติชัยชนะล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม รัฐ
มีจำนวนผู้แทนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คน
โดยนางคลินตันนั้นได้เดินทางไปที่โอไฮโอทันทีครับ
พร้อมกับความหวังว่าเธอจะสามารถคว้าชัยสนามที่ สิบสี่ มาครองได้จากการเลือกตั้งหยั่งเสียงในครั้งนี้
ขณะที่การนับคะแนนเลือกตั้งขั้นต้นแบบไพมารีที่รัฐมิชิแกนล่าสุดนะครับ
มีรายงานยืนยันแล้วว่านายเบอร์นี่แซนเดรสสามารถคว้าชัยชนะสนามที่ เก้า มาครองได้ตามความคาดหมาย โดยนาย เซอร์เดอร์นะครับ
สามารถเฉือนคะแนนนำนางคลินตันไปได้ด้วยคะแนนร้อยละห้าสิบต่อร้อยละสี่สิบเจ็ดครับ
ส่วนทางด้านของพักริพับริกันนะครับ
สถิติชัยชนะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ รัฐนะครับ
ทิ้งห่างคู่ท้าชิงร่วมพรรคอย่างนายเท็ดครูซแล้วก็มาโกโรบิโอไปแบบขาดลอยครับ
สำหรับการเลือกตั้งขั้นต้นในครั้งนี้มีขึ้นแบบไพเมอรี่แล้วก็คอคัสนะครับ
รัฐมิชิแกน มิซิซิปปี้ ไอดาโฮ แล้วก็ฮาวายครับ
โดยผลการหยั่งเสียงที่สนามไอดาโฮและฮาไวน์นั้นยังอยู่ระหว่างการนับคะแนน
คาดว่าจะรู้ผลไม่เกินเย็นวันนี้ตามเวลาในประเทศไทย
ทั้งนี้สำนักข่าวต่างประเทศบรรยายงานว่าผลการหยั่งเสียงในรอบที่ผ่านมา
เผยให้เห็นตัวเต็งที่แท้จริงจากพักต่างบ้างแล้ว
ซึ่งทั้งหมดก็ต้องขับเคี่ยวไปจนถึงเดือนมิถุนายนนี้
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการคัดสรรจากภักดิ์และเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ